ทุกผู้ชมครับเดี๋ยวดูเหตุการณ์นี้หน่อย
เรื่องของความหึงห่วงเลิกแล้วไม่ยอมเลิก นะ อืม
ค่ำเมื่อวานนี้นะครับที่ลบบุรีเนี่ยมีอดีตลูกเขยไปยิงพ่อตาจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ค่ะที่สำคัญก็คือยังจับไม่ได้แล้วก็เคยขู่ฆ่ายกครัวไว้ด้วย
นี่เขาก็กลัวนะสินะฮะท่านผู้ชมครับค่ำเมื่อวานนี้นะครับ
ทุ่มครึ่งนี่นะฮะ สพเมืองลบบุรีเนี่ยไปตรวจสอบเหตุชายถูกยิงบาดเจ็บสาหัส
ในบ้านพักที่หมู่บ้านหนองปริงนี่เลือดเต็มเลยเห็นไหม
ตะมนต์โคกระเทียมนะครับท่านผู้ชมครับนี่คนที่บาดเจ็บสาหัสเนี่ย
ชื่อนายจำลองย้อมแผ่นอายุห้าสิบสี่ปี ถูกยิงด้วยปืนในกระสุนเนี่ย
เข้าต้นขาขวานะฮะแต่มันตัดเส้นเลือดใหญ่นะครับ บาดเจ็บสาหัสนะครับ
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนี่ ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว
แต่ว่ายังเจ็บหนักอยู่ยังอยู่โรงพยาบาลนะครับ ภรรยาของคนเจ็บนะครับ
บอกว่าคนก่อเหตุคือนายปอนหรือนายปณิวัฒน์ศรีนวลอายุยี่สิบเอ็ดปี
เป็นอดีตลูกเขยเพิ่งเลิกกับลูกสาวของเธอเนี่ย
เมื่อเดือนเศษนี่เองนี่ขวามือนะฮะในปอนคนก่อเหตุนะครับ
ลูกสาวเนี่ยอายุสิบแปดปีชื่อขวัญนะเคยคบกับในปอนสองปี
มีลูกด้วยกันหนึ่งคนแล้วเลิกกันได้เดือนเศษนี่นี่ป้าอารีนะ
เมียของลุงจำลองคนเจ็บขวามือคือภาพตอนผูกข้อไม้ข้อมือ
ตอนมาแต่งงานอยู่กับลูกสาว คือป้ารีก็บอกว่า
ปอนเนี่ยมีนิสัยก้าวร้าวไม่ทำมาหากินติดยาเสพติดด้วย
ชอบทำร้ายร่างกายน้องขวัญลูกสาวจนเจ็บมานับไม่ถ้วน
เคยแจ้งความแต่ตำรวจก็ไม่เคยจับดำเนินคดีสักรอบ
ปอนก็เลยย่ามใจถึงขั้นมีอยู่ครั้งหนึ่ง
เคยปิดห้องทำร้ายลูกสาวจนบาดเจ็บสาหัสมาแล้ว
ครอบครัวก็เลยสั่งให้เลิกห้ามยุ่งเกี่ยวกันอีกเด็ดขาด
เชื่อว่าในปอนเนี่ยคงแค้นเพราะในปอนเนี่ยก่อนจะออกจากบ้านไปเคยประกาศเอาไว้ว่า
จะฆ่าให้ตายทั้งทุกคนเลยในบ้าน กระทั่งมาก่อเหตุเมื่อวานนี้
หลังจากยิง ในจำลองเสร็จในปอนก็ขี่รถหลบหนีไป
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะฮะตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้
นี่ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดสองทุ่มยี่สิบสามนาทีเมื่อคืนนี้
เวลามันอาจจะไม่ตรงกับเวลาจริงนะฮะแต่ว่าเอาเป็นว่าทำมุมนี้เนี่ย
จะมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด นี่หลังจากนั้นนะฮะ
คือในปอนนี่ยิงเสร็จก็ขี่รถหนีไปแล้วนะครับ มีเพื่อนซ้อนท้ายไปคนหนึ่งด้วยนะฮะ
แล้วจะมีเสียง อันนี้เสียงปืน แล้วเสียงจักรยานยนต์นี่มีเพื่อนไปด้วยคนหนึ่งซ้อนท้ายไป
นี่คือเสียงลุงจำลองคนถูกยิงนะฮะ ตะโกนเรียกเมียเรียกลูก
ที่อยู่ในบ้านบอกถูกยิง นี่ชาวโบ้งชาวบ้านก็มาช่วยกัน
นำตัวส่งโรงพยาบาล หลังเกิดเหตุ สองนาทีนะฮะชาวบ้านออกมาดูแล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ
มีกล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเห็นในปอนคนก่อเหตุขี่จักรยานยนต์
อันนี้ขี่มาแล้วจะมีคนซ้อนท้ายนะฮะ จอดอยู่พักหนึ่ง
ก่อนที่ไม่นานเนี่ย จะมีแสงไฟแว๊บขึ้นมา ที่พุ่มไม้ซ้ายมือนะฮะ
อันนี้คือตอนนี่ตรงนี้นะฮะ คือตอนนี้ยิงไปแล้ว
แล้วขี่รถหนีมา แถวบ้านหลังเกิดเหตุเขาก็คงจะมีผู้คนอะไรไปแบบชุลมุนวุ่นวาย
นี่ คงจะจอดดูลาดเหลาสักแป๊บหนึ่งแล้วในปอนก็ขี่รถหลบหนีไป
กล้องอีกตัวนึงนี่อันนี้กล้องตัวนี้นะฮะแล้วจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ
ที่จะบันทึกภาพต่อเนื่องนะครับ จะเห็นภาพชุดที่ในปอนเนี่ย
ขี่รถออกจากหมู่บ้านไปค่ะคือตอนนั้นมันก็ชุลมุนวุ่นวายเขาต้องช่วยคนเจ็บก่อน
นี่นะฮะ เราไปคุยกับคนในหมู่บ้านนะครับบอกว่าได้ยินเสียงปืนช่วงสองทุ่มกว่านะฮะ
ที่แรกคิดว่าเด็กที่ไหนมาจุดประทัดนะครับแล้วก็มีเสียงของลุงจำลองคนเจ็บอะ
ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือเขาก็ออกมาดูกันนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าในปอนเนี่ยมาอาศัยอยู่ที่บ้านของ ขวัญนะฮะที่เป็นอดีตภรรยา
ก็ตื่นสายกลับดึกไม่ได้ช่วยพ่อตาแม่ยายทำงานอะไรเลยนะครับ
แต่พ่อตาแม่ยายไม่เคยปริปากบ่นนะฮะจนล่าสุดเนี่ย ปอนนี่ไปตบตีทำร้ายร่างกาย ลูกสาวเขา
พ่อตาแม่ยายก็ทนไม่ไหวก็เลยสั่งให้เลิกกัน ให้ออกจากบ้าน
ส่วนขวัญนะฮะน้องขวัญอดีตภรรยาของในปอนนะครับบอกว่าคบกันแรกปอนก็ดีทุกอย่าง
มาออกไลน์ช่วงเมษายนที่ผ่านมาเริ่มตบตีเธอ ถึงขั้นเคยกระชากเธอลงจากรถ
แล้วตบกลางที่สาธารณะก็มี มั่นใจว่าเมื่อคืนนี้ฝีมือของปอนแน่
เพราะว่าในปอนเนี่ยเคยขู่เธอไว้หลังจากที่เลิกกันบอกถ้าเจอที่ไหนจะยิงทิ้งที่นั่น
โอ้โหนี่กองเลือดของลุงแกเห็นไหมฮะลุงจำลอง
สาเหตุที่เธอเลิกกับในปอนเพราะทนไม่ไหวที่ถูกทำร้ายทุบตีเป็นประจำเธอบอก
บางครั้งถูกเอาปืนตบหน้าก็มี
เครื่องโทรศัพท์ลงพื้นจนพังไปหลายเครื่องก็มี
เธอเชื่อว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะฤทธิ์ของยาบ้าด้วย
เพราะในปอนเนี่ยเสพยาบ้าเสพยาเสพติด
ขวัญยังเอาแชทหลักฐานก่อนจะเกิดเหตุที่พ่อถูกยิง
มาให้คุณระวีการผู้สื่อข่าวของเราดูนะครับ
นี่ฮะแชทเนี่ยบอกว่ามีคนเนี่ยส่งมา อ่านี่ในปอนส่งมานะ
คือมีคนเนี่ยมาบอกเธอก่อนบอกเจอปอนกับเพื่อน แล้วพก
ปืนอยู่ด้วยให้ระวังตัวด้วยนะเธอก็เลยทักไปหาปอนเลย
มาตามหากูทำไม ปอนบอกปอนจะง้อขวัญ
รู้ไหมกูโดนแม่น้ำอิงไม่ให้ไปบ้านเขาอีกเลย

พื่อนก็ไม่มี นี่เห็นไหมแล้วในปอนก็เลยแคปข้อความส่งมา อ่า
โทรก็ไม่รับอะไรเนี่ยบอกขอโทษนี่เห็นไหม ใครจะทนได้
ถ้ายังเป็นแบบนี้ตอนอยากให้ไปก็พูดกับกูดี
อนบอกรับสายดิแล้วก็โทรมาแล้วคราวนี้รับนะ
รับไหมออกไม่ได้รับ พอกูกลับไปก็ทำร้ายกู ไม่รับ
ไม่ได้ถึงตอนอยากให้กูกลับไปมีอะไรพิมพ์เอา
ไม่อยากให้แม่ได้ยิน นี่เห็นไหมนี่เป็นข้อความสุดท้ายนะฮะ
มีข้อความสุดท้ายที่ปอนส่งมาคือไหนไหนมึงก็ไม่รักกูนี่
อ่าคือพยายามขอโทษกลับมานะแต่ว่าขวัญเขาไม่ยอมใช่ไหม
อ่าบอกสิ่งที่ต้องการคือต่างคนต่างอยู่
ไม่มายุ่งกันอีกอ่าปอนก็เหมือนกับยกนิ้วเยี่ยมอะ
กดไลค์อะแล้วก็โทรอีกขวัญก็ไม่รับแล้วเธอบอกไปแล้ว
ปอเลยบอกไหนไหนมึงก็ไม่รักกูแล้วก็กดนิ้วเยี่ยมมาอีกทีหนึ่ง
นั่นแหละ ก่อนจะมีเสียงปืนดังขึ้น คือมายิงพ่อของขวัญ
อ่า ตอนนี้ยังจับไม่ได้นะฮะ ขวัญเลยฝากบอกทีมข่าวของเราเนี่ยครับ
บอกถ้าปอนฟังอยู่นะ คือจบกันเถอะจบเรื่องเถอะ
ออกมามอบตัวซะ แล้วก็จบเรื่องกันเถอะ
เขามาง้อเขาทักแชทมาง้อหนูก็ไม่ได้อะไร
หนูก็บอกว่าสิ่งที่หนูต้องการคือต่างคนต่างอยู่
แค่นั้นแล้วเขาก็บอกว่ามึงเป็นคนบีบบังคับให้กูทำแบบนี้เองนะ
แล้วก็เสียงปืนเลยคือพิมพ์แชทจบปุ๊บเสียงปืนเลย
แล้วพ่อก็บอกว่าพ่อโดนยิงบอกกับแม่แม่ก็เรียกหนู
เขาเรียกหนูว่าคว้านคว้านพ่อพ่อโดนยิงหนูก็รีบวิ่งออกมา
แล้วพ่อก็บอกว่าไอ้ปอนมันยิงมันมากับเพื่อนมัน
ขอแค่มามอบตัวค่ะเรื่องจะได้จบ หนูไม่อยากวุ่นวายอะไรกับเขาแล้ว
นี่ค่ะคือแม่ถ้าคิดในมุมในมุมอีกมุมหนึ่งนะ
ถ้าจะให้เขาอยู่ด้วยแล้วเขาถูกซ้อมตลอดใครจะอยู่ด้วยใช่ไหม ค่ะ
ถ้าเป็นตัวเราเองแล้วเราต้องไปอยู่กับคนที่เขาไม่ให้ไม่ให้เรายอมเลิกด้วย
แล้วต้องถูกซ้อมตลอดปอนจะยอมโดนซ้อมตลอดไหม
ถ้าปอนปอนถูกเตะถูกต่อยถูกกระทืบอยู่ตลอดเนี้ยปอนจะ

ก็ขวัญเขาก็ไม่อยากอยู่เขาก็อยู่ด้วยไม่ได้
ทุกผู้ชมครับหลังก่อเหตุนะครับขวัญบอกว่าปอนเนี่ยส่งรูปคู่
ตอนที่ยังรักกันเนี่ยมาให้นะฮะอันนี้หลังก่อเหตุแล้วนะฮะ
นี่ปอนยังส่งมาอีกนะฮะ เป็นรูปที่ตอนที่ยังรักกันอยู่เนี่ยส่งมาให้ นะ
แล้วก็พิมพ์มาไว้ต่างนานานะครับ บอกเป็นเพราะขวัญนี่แหละไปบีบให้เขาต้องทำแบบนี้
แต่บอกรักนะกูรักมึงนะ

เออบอกถ้ากูไม่รักมึงนะกูไม่ทำหรอก

อย่ารักเลยถ้ารักแล้วยิงพ่อเขาแบบนั้น
บอกกูขอเวลาหน่อยเดี๋ยวกูจะมอบตัว

ส่วนเฟซบุ๊กอะอะไรคุณรัชพร
บอกแล้วทำไมต้องทำพ่อกูพ่อกูเกี่ยวอะไร

นี่ขนาดก่อเหตุไปแล้วนะฮะ
ยังกล้าบอกว่ารักเขา
ส่วนเฟซบุ๊กของปอนนะครับ
นี่ แม่ดราม่าขึ้นมาเชียว

รับรองคอมเมนต์นี่ว้าวุ่นกันใหญ่เลย
อะไรเนี่ยนี่ไปยิงเขานี่

ปอน ปอน

นะฮะอ่าบ้านของปอนเนี่ยนะ
สืบสอบเพื่อจะดูว่าเอ๊ะเผื่อจะมีใครรู้เบาะแสของปอนบ้างหรือเปล่า
หรือว่ารู้หรือเปล่าว่าปอนไปก่อเรื่องอะไรมา

นี่เขาพ่นเอาไว้เนี่ยเป็นสเปรย์สีแดงอะ

แต่ว่ามีคนเขาบอกไอ้ยาบ้ามันจะปั๊มอย่างนี้
ที่มันปั๊มลงบนเม็ดยาเหรอคะ
ที่เขาอะไรนะเหมือนเป็นว่ามันมาจากที่ไหน

เนี่ยมันจะเป็นสัญลักษณ์ของเนี่ย

เป็นการบอกให้รู้ว่าบ้านนี้เสพอย่างนี้เหรอ?

หรือเขาจะหมายถึงอย่างอื่นหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะ

น้าชายของปอนนะครับบอกว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยทางบ้านก็หนักใจนะ

เพราะปอนเนี่ยเสพยาบ้าติดยาเสพติด
แล้วเป็นเด็กที่หัวดื้ออยู่แล้วนะครับ
อยากให้ปอนออกมามอบตัวมารับผิดชอบกับสิ่งที่ทำลงไป
ส่วนเรื่องของคดีนะครับ

ตอนนี้ตำรวจก็จัดชุดแล้วนะครับ
กำลังไล่ล่าตัวในปอนอยู่นะ
คือตำรวจบอกว่ารู้เบาะแสแล้ว

แต่ยังขอไม่เปิดเผยก็แล้วกัน